My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว

รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

ไออภิษฎาเกิดคงคาค่ะ

ที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
ดีใจเจอกันอีกแล้ว

เปิดมาหน้าจอไทยรัฐทีวีของเราในบ่ายวันนี้
คุณแม่ก็มีสาระดีมาเปิดโลกให้กับคุณผู้ชมที่อยากจะรวย

มืออยากได้เงิน

คุณแม่ขอถามหน่อยว่า สาว อะไรคะ

ชอบทานวุ้นกันไหม ชอบมาก

คุณแม่ถามทำไมวุ้นอภิชอบมาก
มันดึมเนื้อมันแบบอร่อย

ตอนเด็กเคยทำด้วยแล้วมันอร่อยมาก

แม่เนี่ยนะจะพาลูกเนี่ยทำวุ้น
ไม่ใช่แค่ถ้ำนิ่งอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับธุรกิจ
เนรมิตวุ้นหน้าตาธรรมดาธรรมดาแบบนี้

จะบอกแบบหมดไส้หมดพุงเลยไหมเขาจะบอกไหมเนี่ย

ขั้นตอน หมอกหมดไส้หมดพุง กำลงกำไรล่ะ

บอกสิแม่ มารายการเราต้องบอก
ใช่เขาไม่หวงสูตรเลยอะใช่
สร้างอาชีพได้เนี่ยคุณแม่คะ

สองคนนี้นี่มัวแต่ทะเลาะเรื่องกินอยู่ได้นะคะ

แม่บ้านพารวย
ผู้ที่เนรมิตวุ้นหน้าตาธรรมดาธรรมดา
เพิ่มไอเดียสร้างสรรค์ให้เป็นศิลปะกินได้
สลัดคุณกบค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
กบขานี่เป็นเจ้าของธุรกิจวุ้นแฟนซี
ดีมากเลยอะมองแล้วในใจคิดว่านี่มันวุ้นการ์ตูนนะ

เป็นวุ้นแฟนซีเพราะสามารถที่จะดัดแปลงเป็นรูปแบบต่างได้นะคะ
ใช่ค่ะ จากที่เราเห็นด้านหน้านี่เนอะน่ารักมากเลย
โอ้ยมีเป็ด ด้วย อะ อืม ถาม ก่อนถามก่อน ว่า อะไรที่ทำให้ขึ้นมา
ลุกขึ้นแบบว่าฉีกกฎเดิมๆจากวุ้นที่เราเคยเห็นตาม
ตลาดทั่วไป ใช่ หน้าประมาณนี้เนาะ
ก็คืออยากที่จะเพิ่มมูลค่าในส่วนของวุ้นธรรมดา
ให้เป็นวุ้นแฟนซีที่มีรูปแบบต่างมากมาย
ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า

ครีเอทอะไรเออไปได้แบบไปเจอเออ
ไปเที่ยวที่ไหนมาอะไรยังไง

แล้วก็มีน้องที่เขาขายวุ้นอยู่
ก็เลยได้ไอเดียมาว่าเราต้องมาทำวุ้นในรูปแบบนี้

บ้านไปแล้วมีรุ่นน้องขายวุ้นอยู่

เลยมีไอเดียว่าเฮ้ยเราน่าจะทำวุ้นจากที่ปกติเป็นรูปแบบธรรมดา

แล้วขายอะไรก่อนหน้านั้นก่อนทำทำบุญ

ง้อเพราะบายบ้านสลัด ใช่ค่ะ

ธรรมดาเป็นวุ้นปกติก็ยากอยู่แล้วเนาะ วุ้นพวกนี้มัน ค่ะ นี่แล้ววุ้นแฟนซีพอ
ปุ๊บพอมาทำแบบนี้นี่นะ ผลตอบรับล่ะคะ เห็นไหมมันดีมันเก๋แม่ เห็นเปล่า ดีมากเลยค่ะ ลายที่เป็น
Nature ของร้านเลยเออเรา ก็จะเป็นวุ้นปลาคาร์ฟในน้ำทะเลใช่ค่ะ เราทำแบบนี้เองป่ะคะแล้วไปสั่งเขาทำบล็อก อันนี้จะมีพิมพ์อยู่
ต้องการให้มันเป็นตัวใหญ่กว่านี้วะ
ปลาครับแต่ไม่ต้องการแบบนี้ต้องการให้มันเป็นตัวใหญ่กว่านี้ว่าอะไรอย่างนี้ทำได้ไหมคะ?

ต้องการแบบไหน อ่ามีแบบมาให้ได้ค่ะ อันนี้สามปอนด์ค่ะ สมมติเรามีแบบมาให้ก็ได้ใช่ไหม อันนี้มันมันเขาเรียกว่ากี่ปอนด์อะ สามปอนด์แล้วแล้วใหญ่สุดกี่ปอนด์คะ ใหญ่
ส่วนตรงนี้แล้วก็จะมีลวดลายอยู่ด้านใน ฮะด้านในมีลวดลายด้วยเหรอ?

ใช่ค่ะจะเป็นแฟนซีค่ะเป็นสายลุ้งอะค่ะ

เอาอุปกรณ์มาเลยอุปกรณ์
พี่กบ ให้คุณกบตัดให้ดูหน่อยนะคะ

ค่ะ แต่ แต่แต่แต่

ต้องจับอย่างนี้ด้วยป่ะ

ตัดลงไปเนี่ยนะคะเขาแบบว่า
เก็บเป็ดเอาไว้คู่กันไม่มีการจับแยกคู่ค่ะ

โอเคอะ น่ารักมาก
นี่ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ

เออ เป็ดอย่างนี้มันเป็นสีรุ้งแบบนี้นี่เอง
ข้างในสวยข้างในสวยมากเลย

ถ้างั้นขอถามหน่อยดีกว่าว่า
เราจะสั่งซื้อนะคะถูกที่สุดที่เป็นเซตเนี่ยราคาเท่าไหร่แล้วเป็นแบบไหน
ถูกที่สุดในส่วนตรงนี้จะเป็น

แล้วแต่ว่าใครจะสั่งจัดชุด

แต่ถ้าในรูปแบบของเค้ก

ถามการลงทุนก่อนว่าลงทุนอย่างนี้ลงทุนเยอะไหม
ปีที่แล้วก็ประมาณล้านสี่ล้านห้าล้านหก โอ้ เริ่มต้นจากหนึ่งพันสองร้อยบาท เอาละค่ะ ตอนนี้ต้องบอกว่าเราได้รู้และข้อมูลเกี่ยวกับวุ้นแฟนซีนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราใช้คุณกบค่ะมา

ให้เราดูว่าวิธีการทำวุ้นแฟนซีนี่เป็นยังไง พวกเราหลาย ๆ คนอยากเรียนนี่อยากจะทำปลาหนูอยากทำปลาคาร์ฟได้ อยาก อยากทำอะไรอยากอยากเป็นสักอย่าง อภิษเป็นดอกไม้ เออดอกไม้ อภิษอยากทำอะไร เออ หรอ ก็ได้ดอกไม้ดอกไม้ อย่างนั้นคุณกบสอนพวกเราด้วยแล้วกัน
นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนแล้วช่วงหน้า ได้ค่ะ
ทำไปพร้อมๆกับเราเลยค่ะ เออเออเราเอา ได้เขาเอาปลาคาร์ฟนะ